สองวันนี้ถ้าจะยุบก็ยุบวันสองวันนี้ที่เขาบอกกันนะ
นายกมีสิทธิ์รักษาการได้อยู่หรือเปล่า

โอเคแปดปีแล้วนะแปดปีแล้วนะคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
จะต้องหยุดเลย แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมว่า ค่ะ
นายกรัฐมนตรีควบสองตำแหน่งแองจี้
หนึ่งในนั้นคือกระลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
ไม่แปลกที่นายกประยุทธ์จะลงจากนายก
แล้วไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม

รัฐมนตรีกระทรวงกราโหมเนี่ยจะเป็นอีกยี่สิบปีจะเป็นอีกร้อยปีก็ได้

เพราะฉะนั้นแต่นายกเนี่ยแล้วแต่ตีความ
ว่าถ้าสมมุติศาลตีความว่าโอเคแปดปีคุณครบแล้วนะ

เพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาเมื่อวาน

รองนายรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

อธิบายบ่อยแล้วเนาะ ว่าอะ ค่ะ

ที่เขาบอกเป็นไปได้ที่สุดที่บิ๊กป้อมเคยหลุดมาว่า

ว่านายกเนี่ยอาจจะอยู่อีกสองปี
แสดงว่าก็อยู่ทันเลือกตั้งข้างหน้า
ถูกต้องไหมครับเพราะเป็นงานระดับระดับโลกอะ
ที่แบบว่าจะต้องมีผู้นำประเทศอะไรอย่างนี้
ถ้าสารตีความมาเป็นแบบแนวที่สอง
คือรัฐธรรมนูลนี้เขียนในปีหกศูนย์
เขียนในปีหกศูนย์ครบกำหนดแปดปีนู่นน่ะห้าเมษาหกแปดเลย

คือนักวิชาการเขาบอกว่าแปดปีเนี่ย
นู่นอยู่ครบอีกหนึ่งสมัยเลยคือปีเจ็ดสิบ
ก็คือเราเลือกเลือกตั้งกันประมาณมีนาถูกต้องไหมครับ
มีนาปีหกสองแต่กว่าจะโปรดก้าวเป็นนายกน่ะ
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา